ปิดท้ายดีกว่าพาไปดูความน่ารักหรือเปล่า

สำหรับเหตุการณ์แมวกับนกปกติเนี่ยสองสัตว์ชนิดนี้

แมว
แมว

ไม่มั่นใจเสียงเหมือนฉันแต่หน้าตาไม่คุ้นเลย

แต่ว่าเสียงเป็นคุณคุณนายผมใหญ่คนนี้

อยู่กับแมวซะจนชินจนแบบ
นึกว่าตัวเองเป็นแมว จำเสียงได้ คือ

เขาก็อาจจะแบบเรียนเสียงเขาก็เรียนไปเรื่อย

ดูเป็นพี่ใหญ่ด้วยซ้ำนะ แมวอะกลัวเขาดูสิ

มีความเจ้อยู่นะ น่ารัก
ก็ทั้งแมวทั้งคนงงกันเป็นแถวแล้วค่ะได้ยินเสียงมา
นกกระตั้วดูคอฟสีขาวคนนี้นะคะ ไม่ใช่คนนี้สิ ตัวนี้ที่เป็นคนว่าเราอินว่าเขาดูแบบ ตัวนี้
มีจริตก้านนะคะ ชื่อว่าเจ้าบุญเติมค่ะ เจ้าของเนี่ยคือคุณตั้มนิพนธ์
คมนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่นกคุณบุญเติมเนี่ยนะคะ
กำลังตกอยู่ในวงล้อมของแมวถึงสามตัวค่ะ
อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินโดนแมวล้อมขนาดนี้
ก็ต้องทำตัวเป็นพวกเดียวกันถึงจะได้ปลอดภัย
เมื่อกี้คุณรัชพรพูดอะไรนะ สุภาษิต แมว บอ กว่า when you
By cats act like one คือถ้าถูกล้อมด้วยแมวให้ทำตัวเหมือนมัน เออ
ใช่นะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะ อ่า adapt คำพูดนี้ได้ดี
สำหรับเจ้าบุญเติมตัวนี้นะคะ
คลิปนี้ก็ถูกแชร์ไปกว่า สามหมื่น ครั้งนะคะ
โดยคุณตั้มก็ฝากเตือนไปยังนกบ้านอื่นด้วยว่า

เพราะว่านกบ้านนี้เนี่ยอยู่กับแมวมาตั้งแต่แมวยังกินนมเลยอยู่กันได้
นกเนี่ยมักจะเป็นฝ่ายไล่กัดหางแมวซะด้วยซ้ำ
มิน่าล่ะ นั่นไง

แล้วนกตัวใหญ่เนี่ยดูสิ ไปดุแมวด้วย ดู

ใช่นะคะ ก็เสียงเป๊ะเป็นจ่าฝูงแมวเป็นนำทีมพี่ใหญ่ได้ แน่นอน พี่ใหญ่ พี่ใหญ่

ก่อนหน้านี้เพิ่งเห็นอีกคลิปนึงเดี๋ยวถ้ามีเวลาเผื่อเอาให้คุณผู้ชมดู ค่ะ
เป็นแมวแต่เห่าเหมือนหมา

คือคือเห่าแบบเหมือนหมาเลย
แล้วไม่รู้ว่ามีคนถ่ายคลิปอยู่ข้างหลัง
พอจังหวะหันมาเห็นคนเห่าแบบอ้าว
แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นแมวอะตลกมาก
เดี๋ยวนี้คือโลกโซเชียลหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ทำให้เราเห็นอีกมุมหนึ่งเนาะ ค่ะ

บางอย่างที่เราไป stereotype ว่าอันนี้เป็นแมว อันนี้เป็นหมา อันนี้เป็นคนดำ อันนี้เป็นเพศที่สาม
จริงๆแล้วถูกต้องเป็น จิตวิญญาณของเราที่สามารถกลมกลืนกันได้ จริงอยู่ร่วมกันได้หมด ค่ะ
ค่ะ ขนาดดูสิ แมวยังเป็นหมาได้เลย นก แก้วเออนกนกกระตั้วเป็น แมวได้เห็นไหมคะ นกก็ เป็นแมว ได้เป็นแมวได้

ก็นกตัวใหญ่ขนาดนั้น
แมวงงแมว ดูดิเดินหนีด้วย ที่ใหญ่มาคุม เออนะคะ